บอกว่ามันมีอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นเนี่ย

มีพระสงฆ์แม่ชีสักประมาณยี่สิบแปดรูป
มีชาวเมียนมาเป็นแรงงานเนี่ยสิบเก้าคน

แปลกค่ะต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ
ตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นนะคุณผู้ชม
ริมถนนสายแม่ปะบ้านห้วยกระโหลก

คือด้านนอกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมีคนดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดเวลาเลยนะคะ
ไปตรวจสอบชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเนี่ย

คนนี่คุณผู้ชมดูนะคะสิบเก้าคนค่ะ
พักอยู่ตามห้องต่างเนี่ยแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนไว้นะ
ตอนเห็นเจ้าหน้าที่จะตกใจเลย
ส่วนชั้นสามของอาคารพบพระสงฆ์แม่ชี
สัญชาติเมียนมาทั้งหมดเลย ยี่สิบแปด รูป
นอนพักเนี่ยแล้วแต่ละห้องเนี่ยปูด้วยพื้นสีแดงนี่
ดูสิคะนี่คือของที่ไปบินทบาทมา
โอ้โหก็เลยให้ทั้งหมดไปรวมตัวกันที่ลานจอดรถนะคะ
ทั้งหมดคุณผู้ชมเป็นแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดเลย สี่สิบเจ็ด คน
แต่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ ทั้ง สี่สิบเจ็ด คนไม่พบเอกสารเข้าเมืองนะ
แปลว่าอะไรเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายค่ะ
ทีนี้ก็ต้องศึกนะทั้งพระสงฆ์ทั้งแม่ชีเลยค่ะ
พาไปศึกตามขั้นตอนนะคะแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีนี้ต้องถามใครว่ากลุ่มเหล่านี้มาจากไหน
ถามคนดูแลอาคารมีกันอยู่สองคนบอกว่า
อาคารดังกล่าวตอนนี้อยู่ระหว่างขออนุญาตเปิดเป็นมูลนิธิ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนยากไร้ให้พักอาศัยอยู่ชั่วคราว
มีห้องพยาบาลรักษาผู้ป่วยเปิดมาหลายเดือนแล้ว
รับว่าชาวเมียนมาทั้ง สี่สิบเจ็ด คนไม่มีเอกสารเข้าเมืองที่ถูกต้อง
แล้วมักจะส่งเสียงดังทะเลาะวิวาสกันจริง
ออกเรียรัยแล้วก็บินทบาทตามตลาดสดตามโรงงานพื้นที่ต่าง
แล้วก็จะกลับมารวมตัวกันอยู่อาคารนี้
มีชาวบ้านบอกไม่ไหวค่ะต้องร้องเรียนแล้วนะโอ้โหดูสิ เสื่อมไหม

นี่มันกลายเป็นว่าภาพลักษณ์ของวงการพระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
ถูกป่ะไปออกบินทบาทออกเรียรายเงิน
แล้วก็กลับมาอยู่ที่อาคารไม่ไปอยู่ที่วัด
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพระเป็นชีจริงหรือเปล่าด้วย
โอ้โหแล้วชาวบ้านแถวนั้นที่บริจาคเงินไปแล้วอะจะรู้สึกยังไง
หมดศรัทธาเลยอะเนี่ยพอมันมีข่าวแบบนี้
บ่อยบางทีเราจะทำบุญเราก็แบบรู้สึกลังเลใจนะที่จะทำทำบุญน่ะ